การตอบคำถามแบบไม่ตรงคำถามนะครับ

ทั้งสองคนนะครับจะต้องช่วยกันถามและ
ตอบและเกมนี้ก็คือ
การตอบคำถามแบบไม่ตรงคำถามนะ
ครับ ถ้าผมถามว่า
คุณชื่ออะไร ให้ลูกทีมของคุณ
ตอบว่าอยากไปทำบุญ

อ๋อ แตงกวาเป็นผั

กินอะไร โอ้โห

ลดให้ หนึ่งจานครับ

ขอบพระคุณมากครับเฮีย

ไปพ่อ

ไหนวะไหนคือ

ตื้อห้วน

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน สองพันแปดร้อย บาท
ร้านปู่พันปี

ที่สืบทอดกันมานานกว่า ห้าสิบ ปี

อยู่ที่การคัดสรรวัตถุดิบที่สด

ร้านนี้ใส่ใจการทำอย่างพิถีพิถัน
จนติดใจกลายเป็นร้านตือหวน
ที่โด่งดังของย่านนี้

เมนูตือฮวนเกี๊ยมฉ่าย เมนูเด็ดของร้านปู่พันปี
เครื่องในถูกปรุงสุกกำลังดี ไม่แข็งกระด้าง อ่อนนุ่มเคี้ยวง่าย
ได้รสชาติแบบเต็มเต็มน้ำซุปรสชาติกลมกล่อม
หอมเครื่องเทศและเกี๊ยมฉ่ายออกรสเปรี้ยวซ่อนเค็มเข้ากันดีกับน้ำซุปและเครื่องใน
ร้านตือฮวนเหรอไม่อยากคิดทีมนั้นเลยอะ ลงมาก่อน
ทีมคุณก๊อฟวางเงินไว้ สองพันแปดร้อย ได้ทาน ห้าสิบหก ชามครับ
รับผิดชอบไปเลยครับผม

เลย โห อ่ามา ตามสัญญา
จัดไป ไปร้านไหนรอร้านนั้น

นี่จ้า ตัวช่วย

พี่ภาคกุ้งวางเงินห้าร้อยได้ทานสิบชามครับผม

ทั้งสองคนนะครับจะต้องช่วยกันถามและตอบ
และเกมนี้ก็คือการตอบคำถามแบบไม่ตรงคำถามนะครับ
หนึ่งสองสามชอบสีอะไร

เออได้ได้ได้ ตะขาบไฟกันเหรอ ฤาษีตาไฟไปแล้วไง

นายกประเทศไทยชื่ออะไร

ผมลดให้ ครึ่งหนึ่งของทั้งหมดครับ
ห้าสิบหกชาม เหลือ ก็เหลือยี่สิบกว่าชาม
นิดเดียวเองอะจะจะหมดแล้วนิดเดียวจริงๆ
กิน เร็ว เออ อะ กินจ้ะกิน โอ้

งบไปก่อน เลยดีกว่า เราไปเลยดีกว่า เราไปเลยนะ อะเต๋อเดินออกเลยผมให้คุณ
สิบห้าทีผมตามไป
พอดีกันคุณออกไปก่อนเลยเดี๋ยวผมช่วยผมนั่งคุยตรงนี้แป๊บนึง สบาย โอ้โห นี่หนึ่งนาทีกว่าแล้วเนี่ยโอ้โห ไปไปไปไป

ถึงละโอเค

แปดยี่สิบเก้าสามสิบอ้าว เฮีย ทำไมไม่เป็นสามสิบอะ โอ๊ย จะแถมทำไม ไป โอ้โหสามสิบกาบ แถมครับแถม เฮียเขาใจดี
ผิดที่ผิดเวลาว่ะ มันจุกอะปองเอ้ยเหรอ มันจุกอะปอง พอสู้นะ ใช่

อ๋อ ซิปแตกเลย เฮ้ย แตกเลย แตกแบบ

ตลาดสามย่านเหรอ สามย่านน่าจะข้างหน้านะพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขา เนี่ยสาม ย่านแล้วใช่ใช่ใช่ เลี้ยว ซ้ายนี่ เลยใช่ไหม

ข้างหน้า อ๋อโอเคเออเออใช่ป่ะ เราถึงแล้วคุณ ถึงแล้วครับ พ่อดีเนาะ หนังท้องตึง แอร์เย็นๆ
หนังตาหย่อน แล้วนอนกันสักครึ่งชั่วโมงไหมพ่อ นี่เห็นไหม ไม่ได้
เป็นยังไงบ้างฮะ สวัสดีครับผม ครับเชฟ

ไม่น่าเชื่อ

ถึงแล้ว ถึงแล้ว ไป

ไปไป โอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ้าว ถึงแล้วเหรอ โอ้น่าแน่นอน ฮะ

ไม่เป็นไรก็ถือว่าณตอนนี้นะครับ
เราได้ผู้ชนะและก็ผู้แพ้แล้ว

จะต้องได้รับบทลงโทษครับ

สเต็กจานดาวเทียมอ้วนผอม ครับ
จากร้านสเต็กอ้วนผอมครับ
จานดาวเทียมเลยอะ อาม
ม ของดี นี่แต่ของเขาดีนะ

น้องมาเรียมก็ได้กินอาหารที่เขาอยากรับประทาน

คุณก๊อฟเบญจพล และคุณพลากุ้ง
ที่จะนำลูกทีมไปปฏิบัติการกินแบบไม่ธรรมดา

ทีวีช่อง สามสิบสอง กับรายการ Mission Delicious

คุณขาสามย่านไม่ใช่ซาฟารีเวิลด์